ตลอดตลาด

วันนี้เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้า
ดูสิว่ามีหมูตกน้ำหรือเปล่า

หมูเนื้อแดง๑๔๐บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะ

ผักกัดขาววันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ยังอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม